ท่านผู้ชมครับผมว่าท่านต้องตามเรื่องของคลิปนี้อยู่แน่แน่ นะคลิปที่จะเห็นภาพว่ามีผู้หญิงนะ ค่ะ
พยายามไล่จับพระสงฆ์รูปหนึ่งอืมไล่กวดไล่จับพระนี่ก็เหมือนกับหนีอะนะค่ะ
คือถึงขั้นแบบล็อกคอแล้วทุ่มลงพื้นเลยนะ แต่ฝ่ายของคนถ่ายคลิปแล้วก็ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยบอกว่าพระเนี่ยไปลวนลามเขา
อ่าไปจับหน้าอกลูกสาวเขาค่ะนะครับเราตามเรื่องนี้ให้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ความจริงมันเป็นยังไงกันแน่พระไปทำอย่างนั้นจริงหรือหรือคนกลุ่มนี้ที่พยายามไล่จับพระเนี่ย
ตกลงแล้วเขาเป็นใครอยู่ที่ไหนแล้วมีวัตถุประสงค์อะไร นะเราไล่ให้หมดแล้ว ค่ะ
แต่ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

นี่ลวนลามผู้หญิงเนี่ยลวนลามผู้หญิงมาดูเลย
มันลวนลามอีทิพย์อย่างเดียวเนี่ย
พอพอพอ มันลวนลามไอ้ทิพย์อย่างเดียวไม่พอเนี่ย
เป็นผัวเมียมันยังมาลวนลามครอบครัวนี้อีก

เดี๋ยวกูจะขึ้นศาลเอาให้อยู่ไม่ได้เลย

กูจับตาดูมานานแล้ว
มาจับนมผู้หญิงเขาเนี่ย

รู้ไม่จริงอย่ายุ่งเพิ่งมาได้วันที่สิบอย่ายุ่ง
มันเรื่องผู้หญิงทั้งนั้นเลยคนนี้

เดี๋ยวจะโดนหางเลขไปกับเขานะอย่ายุ่งนะ
นี่ฮะคือคนที่เห็นคลิปเนี่ย

พระรูปนี้เป็นแบบนั้นจริงหรือ
ตามที่คนที่กำลังถ่ายคลิปบอกว่าเนี่ย
ลวนลามลูกสาวเข้าไปจับหน้าอก

บางคนก็บอกว่าอ้าวถ้าพระทำอย่างนี้จริงเนี่ย
แต่จากในคลิปในภาพที่เห็นนี่
พระเป็นถูกเป็นฝ่ายถูกไล่จับแล้วก็วิ่งหนีด้วยซ้ำ
ใช่คือเหมือนถูกไล่ต้อนนะคะท่านพยายามป้องกันตัวเองด้วยอะ
หรือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านี้หรือยังไร
คือเอาตอนแรกแวบแรกที่ดูคลิปนี้
ก็คิดเหมือนกันว่าเขาทะเลาะอะไรกันมาก่อนหน้านี้แล้วเขามาตีกันหรือเปล่า

ย้ำอีกครั้งนะฮะเราตามให้หมดแล้ว

ความจริงเป็นเช่นไรเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟัง

แต่ถัดจากคลิปนี้มันมีอีกคลิปนึง

คือหลังจากพระรูปนี้ท่านถูกต้อนมาอยู่ท้ายรถกระบะคันนี้เนี่ย

โดยครอบครัวกลุ่มนี้คนถ่ายคลิปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
พระท่านก็พยายามเรียกญาติโยมในวัดพระรูปอื่นบอกมาช่วยหน่อยช่วยหน่อย

ช่วงท้ายคลิปจะมีชาวบ้านมีพระรูปอื่นพยายามเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม

คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยสองสามคนเนี่ยที่ยืนลุมกันอยู่เนี่ย

ก้อนหินใส่นะ

คุณผู้หญิงกระโดดถีบพระดิฉันไม่เคยเจอมาก่อน เดี๋ยวดูคลิปนะฮะ เนี่ยมากอดปั้มกับผู้หญิงมาจับนมลูกสาวผมเนี่ยคอเป็นรอย เนี่ยมามากอดปั้มกับผู้หญิงเนี่ยมากอดปั้มกับผู้หญิงมาจับนมลูก
สาวผมเนี่ยคอเป็นรอยเลย มาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยยายายายา มาช่วยหน่อย อย่าเอาไปช่วย ไปช่วยเมียตัวเอง คอเป็นรอยเลย หลวงพี่มาช่วยหน่อย ยายา ยา นะ ช่วยหน่อยพี่เสริมมาช่วยหน่อยเร็ว พี่ทวน พี่เสริมช่วยด้วย ไม่ใช่พระ
แล้ว พวกนี้มาหาเรื่อง เออเดี๋ยวขึ้นศาลแล้วก็รู้เอง
ใครหาเรื่องไปจับนมลูกสาวผมเนี่ย
แล้วก็คอลูกสาวผมแดงเลยเดี๋ยว

เห็นไหมเนี่ยเอาเอา
นี่เหรอพระ
เห็นไหม
พูดไม่ออกอะค่ะดิฉันพูดไม่ออกจริงคือ
เนี่ย คือไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นภาพ
คือเคยเห็นภาพแบบพระต่อยคนอื่นหรือแอมก็เคยเห็นมาบ้าง
แต่ไม่เคยเห็นภาพพระกับผู้หญิงทะเลาะกันขนาดนี้ค่ะ

เราตรวจสอบให้แล้วนะฮะท่านอย่าเพิ่งตัดสินนะครับ
ท่านรอฟังนะฮะเพราะพระที่อยู่ในคลิปเนี่ย
ไม่ได้เป็นอย่างที่คนที่ถ่ายคลิปเขาพยายามพูดอยู่
เป็นผู้เสียหายใช่ไหมคะ ใช่ฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับในคลิปที่ตอนนี้โอ้โห
เผยแพร่กันแบบเยอะมากในโลกโซเชียลเนี่ย
ความจริงมันเกิดขึ้นมานานพอสมควรแล้วนะเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนไหน
ลงพื้นที่ไปยังวัดที่อยู่ในคลิป

จังหวัดสระบุรี นี่ฮะตรงนี้เลยครับ ค่ะ
เราลงพื้นที่มาแล้วในวันนี้นะครับ

พระมหาสมศักดิ์อติศักโกนะครับ
ไปถึงแล้วก็ไปถามพระลูกวัดนะ
เพื่อจะตามหาท่านเจ้าวาดวัดที่อยู่ในคลิป
ว่าพระมหาสมศักดิ์ท่านอยู่ที่ไหนนะครับ
เพราะว่าโอ้โหตอนนี้คลิปท่านปรากฏ
เผยแพร่ไปเยอะเหลือเกิน นะ ว่อนเลยอะค่ะ
คือตอนนี้คนก็คงเริ่มรู้ความจริงแล้วล่ะนะ

ไม่มีใครต่อว่าต่อขานอะไรท่านหรอกนะครับ
แต่เราก็อยากคุยกับท่าน

พระมหาสมศักดิ์จ้าวาดวัดเกรดแก้วเนี่ย
ท่านไปปฏิบัติธรรมในป่า ไปมาสองวันแล้ว ไม่ได้กลับมาที่วัดนะครับ หลังจากที่ตอนนี้คลิปมันปราก
เผยแพร่ในโลกออนไลน์ ท่านก็อยากหาที่สงบอยู่แล้วล่ะ นี่ฮะ
ก็เลยไม่ได้อยู่ที่วัดในวันนี้นะครับ
คลิปที่ท่านเห็นที่ท่านดูอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

นี่เป็นคลิป ที่ครอบครัวที่ถ่ายคลิปแล้วพยายามวิ่งไล่จับพระเนี่ย
ถ่ายเอาไว้แปดโมงเช้า ยี่สิบสอง มกราคม
นับนิ้วดูแล้วนั่นคือแปดเดือน

นี่คือคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อแปดเดือนมาแล้ว
นี่นะฮะก็คือในวันนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะขณะนี้
เขาอาจจะมีงานบงงานบุญหรืองานอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
ก็คือคือครอบครัวนี้อยู่ที่วัดนี้มานานแล้วเหรอคะ?
นี่ฮะก็ไม่รู้เขาจะอยู่มานานหรือยัง
เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยเขามาที่นี่
หรือจะเคยอยู่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวท่านรอฟังไปเรื่อยนะครับ
เอาเป็นว่า จุดเริ่มต้นของคลิปนี้ครอบครัวนี้
คงจะเคยมาที่วัดหรือว่ามาบ่อยอยู่แล้วหรือยังไงไม่รู้แหละ
ทางวัดเนี่ยถึงขนาดเรียกครอบครัวนี้ว่าครอบครัวหันศา
หันศาไหมล่ะคะโอ้โห
วัดเกรดแก้วนะฮะ ที่ตำบลตานเดี่ยวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเนี่ย
ลูกศิษย์วัดชาวบ้านพระที่วัดเรียกครอบครัวนี้ว่าครอบครัวหันศา
เขามีกันอยู่ห้าคนพ่อแม่แล้วก็ลูกอีกสามคน
ค่ะ นะ คือก่อนเกิดเหตุตามในคลิปเนี่ย
ครอบครัวนี้เขาก็มาเหมือนกับมาวัดมาทำบุญอะไรก็แล้วแต่
อยู่ดีไปหาเจ้าวาดคือพระมหาสมศักดิ์แล้วบอกขอเงินหน่อย
ตะโกนเรียกหาเจ้าวาด พอเจอเจ้าวาดบอกขอเงินสองหมื่น
ดื้ออย่างนี้เลยเหรอคะ ขออย่างนี้เลยท่านเจ้าวาดที่อยู่ในคลิปท่านก็ถามว่า
จะเอาไปทำไม ครอบครัวนี้บอกจะเอาไปตั้งตัว เดี๋ยวถ้าได้สองหมื่นไปตั้งตัว
จะไม่มารบกวนอะไรที่วัดนี้อีก พระมหาสมศักดิ์เจ้าวาดวัดท่านก็บอกว่าโอ้โห ค่ะ
อัตมาก็ไม่มีหรอกเงินมากมายขนาดนั้นครอบครัวนี้โมโหฮะ
โมโห ต่อว่าต่อขานหาว่าเจ้าวาดเนี่ยพระมหาสมศักดิ์เนี่ยโอ้โหท่าน
เงินกระถิ่นเงินทำบุญเงินผ้าป่าเงินในวัดตั้งเยอะแยะขอแค่นี้ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวสิก็นั่นมันเงินกระถิ่นเงินผ้าป่าเงินทำบุญไหมล่ะ โอ้โห ขอสองหมื่นไม่ได้เหรอ หลัง
ตามคลิปใช่ไหมคะนั่นแหละอ๋อบางรูปนี้บนรวรรามลูกสาวผมเดี๋ยวเอาให้ถึงสาเลยนี่เนี้ย
โทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วถ่ายคลิป นั่นแหละ โอ้ยว่ารูปนี้บนลวนลามลูกสาวผมเดี๋ยวเอาให้ถึงศาลเลยนู่น ที่เราได้ยินเสียงคลอไปตามคลิปใช่ไหมคะ เนี่ยเนี่ยจังหวะนี้ไงเนี่ยที่เข้าไปกอดเนี่ย เนี่ยพระถูกกระชากจีวรนะคะ แต่พระวิ่งหนีตลอด นี่ฮะไม่
มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้าว่าพระท่านไปทำอะไรไม่มีเลย
คลิปเป็นอย่างนี้เลยต้นทางเลย
มาขอเงินเจ้าวาดไม่ให้กระโดดกอด
ไม่ปล่อยแล้วถ่ายคลิปแล้วบอกเจ้าวาดลวนลาม
จะต้องเอาเรื่องจะต้องดำเนินคดี
อันนี้นะฮะที่ทางวัดเขาเล่าให้เราฟังนะครับ ค่ะ
ขอเรียกเป็นครอบครัวหันศาเนอะเขาจะ
ดึงแขนของเจ้าวาดอยู่อย่างเงี้สองข้างแล้วก็แม่เขาก็ลุม
ลูกเขาก็ดึงแขนไว้อย่างนี้แต่ท่านคงไม่ได้ทำอะไรนะ
อยู่เฉยเฉยจะมาขอเงินขออะไรแต่ปกตินี่คือทางวัดอะ
ให้มาช่วยงานตอนนั้นโยมนี่คือว่ามีพระรูปหนึ่งส่งมาที่นี่นะ
ส่งมาที่นี่แล้วท่านก็ไม่บอกว่าเขาเคยแบ็คเมย์ที่วัดต่างมาก่อน
แล้วเพราะเอิญเหตุการณ์มันก็เลยเกิดขึ้นแต่ตอนแรกแรกดมอะ
เขาจะด่าพระอะไรอย่างเงี้ยด่าพระไป แทบทุกองค์อะโยม
ด่าแล้วทีนี้ก็เคยบอกแล้วว่าหลวงพี่เคยบอกแล้วว่าตอนนั้นบอกว่า
เนี่ยต้องดูจับตาดูไอ้โยมชุดนี้ไว้นะว่าต่อไปมันจะเกิดปัญหา
แล้วทีนี้บอกเจ้าวาดเจ้าวาดก็บอกว่า
โยมเขาจะอ้างปัญหานั้นพอมาที่หลังเขาก็แก๊กมีเจ้าวาดอย่างเงี้ย
อันนี้คือต้นคลิปที่คุณภาคภูมิบอกว่า

ที่มาที่ไปที่มาของชื่อครอบครัวหันศามันเริ่มจากจุดไหน
เราไปคุยกับพระลูกวัดเกรดแก้วชื่อว่าพระเสริมศักดิ์นะคะ
ท่านบอกว่าวัดผิดเองแหละ
เป็นความผิดของวัดเองที่เห็นคนตกทุกข์ได้ยากมาขออาศัย
เราก็ให้อยู่โดยไม่ตรวจสอบหรือว่าถามถ่ายข้อมูลอะไรก่อน
พระทุกรูปในวัดเลยไม่มีใครรู้เลยว่าครอบครัวนี้เนี่ย
เขาเป็นใครมาจากไหน
ทุกครั้งเนี่ยเวลาเรียกคนพ่อพระจะเรียกว่าโยมผู้ชาย

ส่วนลูกที่มากันทั้งผู้หญิงนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็เด็กที่ใส่ชุดเนรนะคะ

จุดเริ่มต้นมันเริ่มตั้งแต่เย็นวันที่สิบมกราคมต้นปีที่ผ่านมาค่ะ
มาบอกกับเจ้าอาวาสพระมหาสมศักดิ์เนี่ยบอกว่า
ตกงานไม่มีเงินเหลือเลยสักบาท
นี่ก็ขับรถมาเรื่อยไม่รู้จะไปซุกหัวนอนที่ไหนแล้ว
ขออาศัยวัดหลับนอนสักระยะหนึ่งได้ไหมท่าน

เดี๋ยวจะติดต่อยาดติดต่ออะไรถ้าติดต่อยาดได้เมื่อไหร่เดี๋ยวรีบไปทันทีเลย
นี่คือจุดเริ่มต้นพระท่านก็อะ ให้
ก็เห็นคนตกทุกข์ได้ยากก็ให้มาอืม
มกราคมผ่านไปสองวันด่าพระเลยค่ะ
คือพระลูกวัดเนี่ยไปตามครอบครัวนี้ให้มาร่วมสวดมนต์
ทีนี้จังหวะสวดมนต์อยู่คนเป็นแม่ค่ะ
ลุกขึ้นยืนที่ผมสีทองนะคะลุกขึ้นยืน
เดินไปเปิดลำโพงหยิบไมโครโฟนแล้วก็ท่องบทสวดมนต์มั่ว
แล้วก็สั่งให้พระสงฆ์และคนที่มาปฏิบัติธรรมท่องตาม

มาอีกสองวันสิบสี่มกราคมค่ะ
พระลูกวัดบอกว่าอ่าอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายใช่ไหม
วัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นเอาช่วยเอาขยะไปทิ้งให้หน่อย
กวาดใบไม้เอาขยะไปทิ้งที่ถัง
แต่ครอบครัวหันศาครอบครัวนี้
เอาขยะกับเศษใบไม้แห้งมากองไว้ที่ป่า

ที่ป่าด้วยนะครับพระตกใจวิ่งไปต่อว่า
กลายเป็นครอบครัวนี้ตะโกนด่ากลับพระบอกว่า
ขยะ ด่าพระ ยังไม่จบถัดมาค่ะสิบห้ามกราคม คนเขาก็มานั่งปฏิบัติธรรมนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิกันอยู่ที่ลานปฏิบัติธรรมในวัด
ครอบครัวนี้เดินมาเสร็จปุ๊บไปชวนคนที่เขานั่งปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกันอยู่
บอกว่าให้ไปนั่งที่อื่นกันเถอะ
ทะเลาะกับคนที่เขามาปฏิบัติธรรม
แล้วก็ยืนด่ากราดคนที่อยู่ในลานปฏิบัติธรรมทุกคนเลย

ถัดมาอีกสองวันสิบเจ็ดมกราคม

เอาลำโพงบลูทูธตัวใหม่ที่วัดเพิ่งซื้อออกมาใช้
เพื่อนำสวดมนต์กับคนที่มาปฏิบัติธรรม

ยืนด่าเลยชี้หน้ายืนด่าต่อว่าบอก

เอาลำโพงจากเงินที่ครอบครัวเขาเรียรัย

แล้วก็ชี้หน้าด่าพระลูกวัดทุกรูปบอกว่า

มีนิสัยชอบเอาเงินบริจาค
มาซื้อของไว้เป็นของส่วนตัว
จนแบบนี่ท่านก็ทนกันมาสองสัปดาห์เต็มได้เลยมั้งเนาะ

คนที่มาปฏิบัติธรรมเองก็ไม่ไหวค่ะ
ตัดสินใจว่าอยากจะเชิญครอบครัวหันศาครอบครัวนี้
อันเชิญออกจากวัดบินทบาทออกจากวัดไปเลยจ้ะ

ครอบครัวนี้ก็ตัดสินใจว่าเออออกก็ได้

แต่ขอเงินด้วย

อัตมาไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก

เขาก็เลยกลายเป็นทำร้ายเครื่องเสียงแล้วก็ออกไป
ทางโลกเนี่ยจบในการที่มันมีการค้นประวัติว่าเจอที่ก่อนอันนี้เคยทำที่อีกที่หนึ่งมาที่ศูนย์ดอนเมือง
แล้วก็ไม่ไปทำที่ลบบุรี ทำที่แถวนี้อีก
วัดไหนพี่คือมันมาให้ข้อมูลไม่ไม่เคลียร์
เพราะว่ามันมีข้อมูลที่แบบนี้ต้องไปถามที่สนแก่งคอย
เราจะรู้เลยว่าประวัติเขาเป็นยังไงเคยทำยังไง
สุดท้ายสุดก็ถอนขอแจ้งความ

ลบบุรีก็ว่าคือเขาแต่งชุดเป็นเนรไปไปเรียรัยไง
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยหลวงพี่พาไปบวชเนรให้
แต่เขาบอกศึกไปแล้วแต่แม้ว่ามีการเอาชุดเนรไปบอกบุญ

หรือสองไอ้คนที่เสียหายไม่พอใจอาจจะทำเพิ่ม

มีชื่อเหมือนกันนะ ไปตรวจสอบดูปรากฏว่าทั้งวัดและสถาน
ปฏิบัติธรรมหลายที่ในจังหวัดสระบุรี
ประกาศติดป้ายหราเตือนภัยครอบครัวครอบครัวนี้เลยค่ะ
มีชื่อในทางไม่ดี มีชื่อในทางไม่ดีเอาคุณผู้ชมดูหน้าไว้
หน้าตาแบบนี้ ไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง
ใช่ค่ะเพราะว่าหลายแห่งในสระบุรีประกาศเตือนภัย
ถ้ามีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีที่เห็นในรูป
ผู้หญิงสัญชาติเมียนมาอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ผู้หญิงสองคนอายุสิบเก้าและสิบห้าปีแล้วก็เด็กสวมชุดสามเณรอายุเจ็ดขวบ
ไปเดินเรียรัยหรือไปขอวัดไหนอยู่
ขอให้วัดนั้นหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนั้นไล่ออกไปเลย
หรือให้แจ้งตำรวจมาจับยิ่งดี
แล้วเราก็มีข้อมูลจากพระมหาจำลองนะคะเป็นพระรูปหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร
ส่งข้อมูลมาให้พระมหาสมศักดิ์เจ้าอาวาสวัดเกรดแก้วด้วยบอกว่า
โอ้โหครอบครัวนี้ เรื่องชื่อลือชามากเรื่องก่อวีรกรรมลวนลามพระ
ใช่ค่ะคือตั้งใจเลยตั้งใจไปลวนลามพระ
ไถเงินพระแลกกับให้เรื่องเงียบ
ซึ่งก็มีวัดในหลายพื้นที่ตกเป็นเหยื่อแล้วนะคะ
เท่าที่รู้มาคือมีวัดแล้วก็สถานปฏิบัติธรรมในแถบจังหวัดสมุทรสาคร

แล้วก็มีที่จังหวัดสระบุรีแล้วก็จังหวัดลบบุรีค่ะ

คือพระหลายวัด

ท่านก็คงไม่อยากมีปัญหา
โอ้โหมันก็นะเสื่อมเสียชื่อเสียง

ถูกผู้หญิงแตะตัวมันก็อาบัติปราชิกใช่ไหม

ครอบครัวนี้ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะครับทุกผู้ชมครับ
ครอบครัวหันศาห้าคนนี้
เอาพูดตรงนะ ผมไม่โทษเด็กนะ

พ่อแม่พาไปไหนก็ไปอะใช่ไหม

ซึ่งตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนนะครับ
ยังตามหากันอยู่นะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้
วันนี้ก็มีเรื่อง หมายถึงว่าครอบครัวครอบครัว ชอบตะเวน ใช่ ใช่ใช่ถูกต้อง อ่าแล้วก็ตะเวนอย่างนี้ทำเรื่องอย่างนี้แหละ อ่า เอาเรื่องแบบนี้มาเลยแหละเอาเรื่องผู้หญิงมา
พระอาจารย์ผมก็ไม่อยากเป็นเรื่องเป็นราว
ไม่อยากไม่อยากมีอะไรแกอยากสร้างบุญแก

ผมกล้าพูดได้เลย ว่าถ้าไม่มีอย่างนั้น
นี่ฮะ หรือว่าถ้าครอบครัวนี้ดูอยู่ ครอบครัวหรรษาเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าลองถึงขั้นถ่ายคลิปแล้วก็บอกว่าจะต้องประจานแบบนี้แสดงว่าท่านเนี่ย ใช้สื่อโซเชียลอยู่แล้ว ค่ะ

ป่านนี้คุณต้องเห็นแล้วว่าคลิปของครอบครัวคุณเนี่ยโอ้โหนี่ฮะคลิปเราเป็นอย่างนี้แม้ว่าจะแปดเดือนแล้วแต่ว่าตอนนี้ดังเหลือเกินเนี่ย

ถ้าอยากชี้แจงคุณก็ต้องออกมา อ่าใช่ไหมว่าเฮ้ยมันไม่ใช่นะ

มันไม่ใช่เลยมันเป็นอย่างนี้อะไรก็ว่ามาใช่ไหม

ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับตำรวจสพแก่งคอยที่สระบุรีบอกว่า
เรื่องนี้เป็นคดีนะครับพนักงานสอบสวน ได้รับแจ้งความตั้งแต่ตอนเดือนมกราคมที่เกิดคลิปแล้วนะครับ
แล้วก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วไปสอบถามท่านพระมหาสมปองพระมหาสมศักดิ์
ท่านจ้าวาดวัดเกรดแก้วแล้วนะครับ ตรวจสอบจนแน่ใจแล้ว
สพแก่งคอยตำรวจสพแก่งคอยขอยืนยันนะครับทุกผู้ชมครับ
ว่าพระมหาสมศักดิ์ อติศักโกเจ้าวาดวัดเกรดแก้ว
ผู้บริสุทธิ์ เป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ ครอบครัวนี้ไปแจ้งความจริงๆนะ ค่ะ
แต่ตำรวจบอกไปตรวจสอบแล้วอ้าวพระท่านบริสุทธิ์ นะครอบครัวนี้ก็เลยแบบ ค่ะ
งั้นถอนแจ้งความก็ได้คือไม่สู้ ไม่สู้ต่อไม่สู้ไม่ดำเนินคดีอะไรต่อ ง่ายอย่างนั้นเลย
ถอนแจ้งความแล้วก็ หายไปหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ย้าย
ทางวัดนะครับถามว่าเอายังไงต่อ
อย่างนี้ถือว่าท่านเจ้าวาดท่านเสื่อมเสียนะ

พระอีกรูปหนึ่งก็ถูกทำร้ายชื่อเสียงของวัดอีกใช่ค่ะ
ตำรวจถามว่าจะแจ้งความกลับไหมหมินประมาทฟ้องร้องอะไรก็ว่ากันไป
วัดท่านมีเมตตาอีกนะ บอกเอาไม่เป็นไรถือว่าเขาเป็นคนตกทุกข์ได้ยาก ค่ะ
ตอนนั้นก็ให้มาอยู่อาศัย แล้วก็โดนด่าไปหลายวันติดเลยนั้นอะ
จะแจ้งความกลับไหมวัดบอกเอาไม่เป็นไรปล่อยไป ถือว่าเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากนะครับตำรวจสพแก่งคอยก็เลยประชาสัมพันธ์นะครับ
หากใครถูกครอบครัวนี้ไปหลอกไปลวงแบบไหนนะแบล็คเมลแบบไหนวัดไหนถูกกระทำพระรูปไหนถูกกระทำมาแจ้งความเพิ่มเติมได้ค่ะ
แต่เอาเข้าจริงนะทางวัดทางเจ้าวาดท่านมีเมตตาก็จริงเนี่ยแต่ผมว่าคดีอย่างนี้เป็นภัยสังคม
ใช่ค่ะเพราะว่าเอาจริงเราไม่รู้ว่าเขาไปในรูปแบบไหนนะอาจจะไม่ได้ไปที่วัดอย่างเดียวก็ได้
เป็นภัยกับวัดอื่นอื่นด้วยนะทางวัดควรจะแจ้งความ ใช่ค่ะ
หรือถ้าไม่มีเจ้าทุกข์แจ้งความตำรวจดำเนินคดีเองได้ไหม มันมีตรงไหนที่จะสามารถไล่ตามตัว
เอามาสอบเอามาถามกันว่าเฮ้ยคุณเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าหรือถ้าเป็นอย่างนี้คุณยังมีพฤติกรรมที่จะทำแบบนี้อีกไหม
ไม่อย่างนั้นคนอื่นก็เนี่ยฮะก็ซวยไปเรื่อยอะ ใช่คือจริงมันน่าจะเข้าข้อกฎหมายหลายหลายข้อบ้างแหละค่ะ
ก็อยากจะอยากจะให้มันเกิดขึ้นเนาะมีการแบบติดตามตัวมาดำเนินคดีหรืออะไรก็แล้วแต่
เพราะว่าแบบนี้คือวัดลำบากอืม